เหล้าแอลกอฮอล์ค่ะจำไว้นะสติมาปัญญาเกิดสติเตลิศจะเกิดปัญหาแบบนี้
นี่ค่ะผู้ชายคนนี้ชื่อประเสริฐแต่ไม่ประเสริฐสมชมสมชื่อเลยนะคะ
ไปก่อเหตุเผาที่ตลาดตลาดปากร่วมที่บ่อวินศรีราชาจังหวัดชนบุรีนะคะ
แล้วนี่ค่ะสุดท้ายถูกจับกลุ่มตัวได้แบบนี้
ชาวบ้านเขาเดือดร้อนกันทั้งตลาดเลยนะคะ
เพราะนายประเสริฐคนนี้เข้าไปเผาหลายต่อหลายจุด
แล้วที่ไปเลือกเผานะยางรถยนต์แบบนี้เชื้อเพลิงอย่างดีเลย
มันดับยากนะ มันดับยาก
รถจักรยานยนต์แบบนี้นะคะ
กองขยะแบบนี้ประเสริฐเอ้ยตายแล้วดีนะ
ชาวบ้านเขาช่วยดับกันได้ทันไม่งั้นแล้วนะ
ประเสริฐคุณรู้ไหมคุณทำลายอีกกี่ชีวิตนะคะ
คนที่ก่อเหตุเนี่ยลักษณะคือพูดจาไม่รู้เรื่องแบบนี้แหละ
แอลกอฮอลไงกินเหล้าเมาสติไม่มีค่ะ
ชื่อว่านายประเสริฐสมคิดนะที่สุดแล้วก็ถูกตำรวจ
แล้วก็ชาวบ้านไล่ตามจับได้นะคะ
คุณดูสภาพนะก๊อฟ
เมาแหละดูออก ดูสิฮะ คอคอ

ใช่คุยแทบไม่รู้เรื่องเลยค่ะ

แล้วนายประเสริฐคนนี้แหละก่อเหตุจุดไฟเผาทั่วทั้งตลาดเลยนะคะ
ทีนี้จากการลงพื้นที่ของนักข่าวแล้วก็มีโอกาสไปพูดคุยกับชาวบ้าน
ชาวบ้านเล่าว่าก่อนหน้าที่นายประเสริฐจะถูกจับกลุ่มตัวมาได้นะ
นายประเสริฐคนนี้แหละได้ไปก่อเหตุจุดไฟเผาตามที่ต่าง
เดือดร้อนกันไปทั่วหลายต่อหลายจุดค่ะ
พฤติกรรมของนายประเสริฐคนนี้ก็คือ
พอเผาจุดนี้เสร็จก็จะวิ่งหนีไปเผาจุดอื่น
เรียกได้ว่าเผาทั่วกันไปค่ะ
โดนกันทั่วเลยนะคะรอบตลาดเลยค่ะ
จุดแรกที่นายประเสริฐเลือกเผานี่เห็นไหม
คุณเห็นยางรถไหมเป็นเชื้อเพลิงอย่างดีอะค่ะ
ยางรถตรงนี้แหละที่นายประเสริฐเผาจุดแรกนะคะ
หลังอาคารพาณิชย์ซึ่งเป็นร้านขายยางรถนะคะโชคดีเคราะห์ดีที่ไฟเนี่ยมันไม่โหมลุกไหม้อย่างรุนแรง
กัน ดับไว้ได้ทันควันค่ะหลังจากนั้นก็ไปจุด เผากองขยะจุดที่สองนะคะ
ไปเผากองขยะภายในคอนโดบ่อวินตรงนี้รอปภของคอนโดเนี่ยเห็นเขาก่อน
ก็เลยช่วยดับได้เช่นเดียวกันนะคะ
พอเผาจุดไฟตรงคอนโดเสร็จปุ๊บนายประเสริฐก็วิ่งหนีค่ะ
ไปจุดไฟเผารถมอเตอร์ไซค์เก่าที่อยู่ด้านหลังอาคารพาณิชย

ด้านบนของอาคารพาณิชย์นะเขาเปิดเป็นหอพักด้วยนะ
คุณนึกสภาพนะเนี่ยรถมอเตอร์ไซค์เหลืออะไรคะ
เหลือแต่ซากแบบนี้ค่ะแล้วเคราะห์ดีมาก
ที่มีคนไปเห็นแล้วก็ช่วยกันดับไฟได้
ลองจินตนาการนะคิดในแง่ร้ายนะ
ถ้าเกิดว่ามันลุกลามบานปลายแล้วชั้นบนเนี่ย
เป็นหอพักแล้วคนก็อยู่กันเยอะเนี่ย
หมดเลย โอ้โหคุณค่ะแต่ว่าเคราะห์ดีมากนะ
คนที่อยู่ด้านบนหอพักมาช่วยกันดับเพลิงไว้ได้ทันค่ะ
แค่นั้นวีรกรรมสุดแสบของนายประเสริฐยังไม่หมดค่ะ
ประเสริฐวิ่งหนีต่อค่ะวิ่งหนีจนกระทั่ง
ไปจุดจุดหนึ่งนี่เห็นไหมไปจุดไฟเผาป่าย่า
แล้วก็วิ่งหนีเข้าไปในตลาดค่ะจนในกระทั่งที่สุด
ถูกตำรวจชาวบ้านเนี่ยตามจับกลุ่มตัวไว้ได้
ถ้าเกิดว่าตามจับไม่ได้ไม่รู้ว่าจุดไหนที่ประเสริฐแกจะไปเผาต่อนะคะ
สรุปว่างานนี้ประเสริฐแกเผาไปทั้งหมดสี่จุดด้วยกัน
แต่เคราะห์ดีมากเลยนะคะ ต้องทำเสียงแบบนี้
เพราะทั้งสี่จุดเนี่ยทุกคนช่วยกันดับเพลิง

คือมันไม่ลุกลามบานปลายกลายเป็นเรื่องใหญ่อะค่ะ
เบื้องต้นตำรวจก็เลยมีการแจ้งข้อกล่าวหาลอบวางเพลิง
ทำให้ทรัพย์สินเสียหายแล้วก็ส่งตัวนายประเสริฐคนนี้
ไปดำเนินคดีตามกฎหมายที่โรงพักบ่อวินศรีราชาค่ะ
เราสามคนเนี่ยนะคุณผู้ชมนะข่าวแบบนี้
พอก้มลงไปเห็นโปรยนะนึกออกเลย
เผาแบบนี้มันมีอยู่สองอย่างไม่เมายาก็เมาเหล้า
ครับ ฉะนั้นดูข่าวแล้วอย่าให้มันผ่านหูไปครับ

ถ้าเจอคนเมาเหล้าเมายาแล้วขู่ว่าจะเผามันเผาครับ
ต้องระวังระวังไว้ก่อนเลย ใช่ครับ